ออกไปจากบ้านกันหรือยังคุณผู้ชมฮะโอ้โหออกไปนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ
สิบเก้าองศาผมเพิ่งเช็คดูแต่กรมอุตุบอกว่ายังหนาวได้อีก
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเบียร์สักป๋องเปล่า
เฮ้ยผมไม่ได้ชวนเองนะคุณหมอท่านบอกเองว่า
วันละกระป๋องดีกับสุขภาพ

ทั่วทุกภูมิภาคของไทยครับจะมีอากาศที่หนาวเย็นลง
แต่กรมอุตุนิยมวิทยามาเตือนนะว่า

ปกคลุมไทยและทะเลจีนใต้ครับทำให้ไทยเนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นและมีลมแรงโดยภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวเลยนะ
มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
ต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศา ยอดดอยจะหนาวถึงหนาวจัดครับ
มีน้ำค้างแข็งด้วยอุณหภูมิจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ องศา
ส่วนอีสานก็มีอากาศหนาวและมีลมแรงอุณหภูมิ แปดถึงสิบสาม องศา
ยอดภูนี่หนาวถึงหนาวจัดครับอุณหภูมิ ห้าถึงสิบเอ็ด องศา
ภาคกลางก็คือหนาวก็มีลมแรงอุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบแปด
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นและมีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาครับ
ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าลืมใส่เสื้อผ้าหนาวเพื่อความอบอุ่นของร่างกายครับ
ส่วนใครเป็นคอเบียร์ครับมีข่าวดีมาบอกเพราะว่า
นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาครับจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ได้โพสต์ประโยชน์ของเบียร์ที่เป็นเรื่องดีกับสุขภาพของคุณ
ถ้าได้ดื่มวันละแก้วหรือวันละกระป๋องไม่ใช่วันละทาวเวอร์นะคุณผู้ชม
จะช่วยปรับสภาพจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ครับให้เป็นตัวดี
ดื่มแล้วไม่อ้วนด้วย โดยทั้งเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์
ที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคเกี่ยวกับสารอนุมูลอิสระและโรคเรื้อรัง
ทั้งโรคอ้วนและเบาหวานครับพอตกถึงลำไส้เนี่ย
มันจะไปปรับสภาพจุลินทรีย์ให้เป็นตัวดีนี่คุณหมอธีรวัตรเขาบอกไว้ครับ
แต่อย่างที่บอกคือย้ำนะวันละหนึ่งแก้วหรือวันละกระป๋องก็พอครับ
ปี หกหก ปีนี้ครับมาเช็คราคาสินค้ากันหน่อยยังคงราคาแพงไม่มีลดเลย
มีใครชอบดื่มบ้าง ปรับขึ้นไปแล้วครับ กระทิงแดงและคาราบาวแดงก็พิจารณาปรับขึ้น
เช่นกันเนื่องมาจากราคาน้ำตาลบรรจุภัณฑ์และค่าขนส่งที่มันสูงขึ้น
ส่วนในหมวดขนมขบเคี้ยวครับก็เจอปัญหาวัตถุดิบราคาแพงก็จ่อขึ้นราคา
ถั่วอบกรอบเดี๋ยวจะขยับขึ้นตามครับเช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์สบู่นี่ก็จ่อขึ้นราคาเหมือนกัน
หลังจากเจอตัวแปรต้นทุนสูงทางค่าไฟฟ้าและค่าน้ำมันขนส่งครับ